คุณผู้ชมครับเรามาดูเหตุการณ์นี้ครับ
บอกว่าชาวสวนยางพาราในจังหวัดตรังแม่
กำลังนั่งดูทีวีกับลูกหลานเพลินเลย
อยู่มีตัวมาทำให้ไม่เพลินนะฮะ
นี่ครับมันเลื้อยเข้ามา

ไม่ได้รับเชิญฮะจะมาดูทีวีด้วยหรือเปล่า
ก็ไม่ใช่มันเลื้อยเข้ามาแล้วมาขู่ฟ่อ

น่ากลัวมากเจ้าหน้าที่ต้องรีบมาจับตัวมันไปนะฮะ
แต่ดูสิมันก็อยู่ในที่ที่รก

ว่ามันตัวใหญ่อะคุณ
เจ้าของบ้านก็คือนางประจวบเขียวบุญจันทร์นะครับ
บ้านเล็กที่ สองร้อยแปด หมู่ สี่ ตำบลอ่าวตงอำเภอวังวิเศษจังหวัดตรังนะครับ
ซึ่งพาลูกหลานหนีเจ้าจงอาง
จงอางบอกหลาใช่ไหม

ใช่ แล้วตัวใหญ่ๆทั้งนั้น นะครับและแต่ละตัว

เวลามันชูคอมันชูคอได้สูงเป็นเมตร
นี่แหละครับเขาบอกว่าพาลูกหลานหนีออกมาจากบ้านก่อนเลย
เพ่นก่อนเลยเพราะจงอางมันบุกเข้าไปในบ้านนะฮะ
แจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยกู้ภัยมาถึงก็ขอ
ขอตั้งหลักก่อนขอตั้งหลักหาก่อน

มันมีที่ให้ซ่อนเยอะ

มันชูคอขู่ฟ่ออยู่ตรงมุมห้อง
ตัวนี้ตัวใหญ่ฮะสีเทาดำธมึนนะฮะ
ซึ่งชาวบ้านที่พบเห็นก็เชื่อว่าเป็นพญาจงอางเลยคุณ

เจ้าหน้าที่ตั้งหลักได้แล้วสามารถจับตัวมาได้แล้ว

เออนะฮะโดยเจ้าหน้าที่กู้ภัยซึ่งมีหัวหน้า
กู้ภัยบรรเทาวังวิเศษนายสวัยแก้วเจือ
ฉายาเขาคือมือปราบอสรพิษพญาจงอาง

ก็จับงูด้วยมือเปล่าภายในเวลาสิบนาที
ความยาวของงูตัวนี้เกือบห้าเมตร
แต่ถ้าจะเอาตัวเลขเป๊ะๆที่เขาวัดมา สี่จุดหกสี่ เมตร ตัวเลขเวลาเจอข่าวงูมันก็สำคัญ ก็รวมรวมห้าละ
ใช่ค่ะรวมทั้งเลขที่บ้านด้วยบอกไปแล้วใช่ไหมคะ เลขที่บ้านสองศูนย์แปด สองศูนย์แปดเนี่ยฮะ
ชาวบ้านบอกไม่เคยเห็นงูจงอางใหญ่ขนาดนี้เลยนะ
ก็ขอให้เจ้าหน้าที่กู้ภัยเอาไปปล่อย

มันจะได้ไม่ต้องกลับมาสร้างความระทึกขวัญสั่นภาวะ

ตัวใหญ่จริงปกติในจงอางสักประมาณสามเมตร
สี่เมตรนี่ก็ถือว่าตัวใหญ่มาก

แต่ก็ไม่พ้นมือปราบพญาจงอางเหมือนกัน ค่ะ